คุณผู้ชมคะไปบุรีรำกันค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะมีสองน้าหลานคนหนึ่งบอกผมทนไม่ไหวแล้วขนหัวลุกเหลือเกิน
กลับมาที่บ้านเกิดที่บุรีรำต้องกักตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า

สองคนน้าหลานถูกให้ไปกักตัวที่สาราเก็บศพ

เขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนกลัวผีเลยแต่คืนแรกมาเลย

แล้วมาต่อเนื่องห้าคืนรวด

เขาบอกชาวบ้านในตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเล่ากันค่ะว่า
น้าหลานคู่นี้กลับจากทำงานต่างจังหวัดแล้วไปกักตัวในสาราพักศพที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลบ้านสิงห์
แล้วเจอผีถึงขั้นต้องให้ญาติอะ
โทรเรียกหมอผีฝีมือดีมาทำพิธีสะกดวิญญาณ

สองน้าหลานที่ว่านี่ค่ะ คนน้าคือนายประวิทย์แพร่งสุวรรณหรือนายบัวขาว ประวิทย์ แพร่งสุแพร่งสุวรรณ แพร่งสุวรรณ ชื่ออะไรนะ นามสกุล แพร่งสุวรรณนะ อืมโอเค เรียกนายบัวขาวแล้วกันจะได้ไม่สับสนหลาน
ค่ะชื่อนายวิเชิญคงกำเนิดนะคะสองน้าหลานกลับมาตอนนี้กลับมาที่บ้านแล้วเพราะกักตัวครบสิบสี่วันแล้ว
ถึงจะเจอผีเขาก็อยู่ครบนะคุณสิบสี่วันอะ

นายบัวขาวเรียกน้าบัวขาวแล้วกันนะน้าบัวขาวเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมกับหลานเนี่ยทำงานก่อสร้างก็กลับมาจากโคราชยี่สิบสองกันยายน
ก็มากักตัวตรงสาราพักศพในวัดนี้แหละ
คืนแรกปุ๊บเจอเลย เจอผู้หญิงผมยาว เขาบอกมาหลอก
พยายามจะเข้าสิงผมด้วยบอกอยากได้เป็นสามีผีบอกแบบนี้
แล้วผีก็ขึ้นคร่อมเขาเหมือนอำอะ เขย่าเขย่าตัวเขาเขาบอกเขาเหมือนหายใจไม่ออก
คืนแรกผ่านไปครับคืนที่สองมาอีกตัวเดิมเลยจำได้เพราะผมยาว
เหรอ ตัวเดิมเลย มานอนข้างข้าง อืม
คืนที่สามมาอีก ไม่ลดละเลย มาอีกแล้ว
คราวนี้มาบีบนวดตัวให้ อุ้ยบีบเลยเหรอ
บีบนวดตัวบีบนวดบีบตัวบีบขาให้ อื้อหือ
วันที่สี่มาอีกแม่จับข้อเท้าแล้วคราวนี้โอ้ทีนี้ข้อเท้า
ไล่ลงมาเรื่อยจับข้อเท้า
วันที่ห้า มาอีกค่ะ ไม่มาแล้วใช่ไหม
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยเหรอ ไม่เหนื่อยนอนทับทั้งตัวเลยคราวเนี้ย
เขาบอกโอ้โหห้าคืนรวดไม่ไหวแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าตอนที่ผีสาวพยายามจะเข้าร่างเขาเนี่ย
อ่ามีตุ่มขึ้นตามตัวตามแขนตามขาด้วยอืม
เขาบอกอยู่ไม่ไหวจริงจริงอะโทรหาญาติเลยบอกเฮ้ย
ตามหมอผีมาที นี่เขาให้ดูเนี่ยลองร่องรอยตอนเป็นตุ่มอะ มันอาจจะหายค่อยๆหายแล้วก็ได้ ในตุ่มอะ ไม่ใช่แมลงเนาะไม่แมลงไม่ได้กัดไม่ได้ใช่ยุงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่นี่อันนี้ที่ทำพิธีไง เขาโทรหา ปลดเชือกออกแล้ว อ๋อ
บอกตามหมอผีมาเลยหมอผีคนไหนฝีมือดีที่สุดช่วยตามมาเลยทำพิธีให้ทีไม่ไหวแล้ว
ก็เลยไปตามหมอธรรมพื้นบ้านหรือว่าพ่อเสรีเทียบมากมาทำพิธีสะกดวิญญาณให้
เขาบอกว่าตั้งแต่หมอผีมาทำพิธีให้นะผีหายไปเลยไม่มาอีกเลย

แล้วเห็นเป็นตัวเป็นตนไหมเห็นครั้งแรกอะเห็น

แล้วเราบอกหลังจากทำผัวได้ตกลงไหม
คืนผมไม่ได้หลับได้นอนเลย ครับ คือโดนผีเข้าตลอด

เขาไม่ได้พูดอะไรเขาไม่ได้มีตัวตนอะไรเลยนะ

อาการออกร้อนหมดพองผู้พองหมด

แล้วแต่เขาจะทำอะไรอย่างนี้

แล้วอันสุดท้ายอันสุดท้าย

ทีมข่าวเราก็เลยไปหาพ่อเสรีเทียบมากนะคะ

ที่เป็นคนมาทำพิธีสะกดวิญญาณนี่แหละ ครับ

ท้าทายผีก็เลยมาหลอกสั่งสอน

แค่อยากสั่งสอนเพราะว่าไปลบหลู่เขาเฉย
ครับ ไม่รู้

แต่รู้รู้ว่าผีเขาเขาโมโหมาก

ฆ่าไอ้สองคนนี้เลยซ้ำ

เขาโมโหเขาว่าเหมือนไปท้าทาย

ไม่รู้เนี่ย ไม่ไม่ได้ผิดฮะ เสียงเพราะดีฮะ ไม่ได้ถึงใครทั้งนั้นละฮะ อ่าทุกผู้ ทำไมอะก็เขาไม่รู้เขาผิดเหรอ คุณนึกถึงใคร คุณนึกถึงใคร อ๋ออ๋อ
ผู้ชมครับ เราก็เลยให้

นี่ค่ะคือพี่คนนี้เป็นจิตอาสา

ชื่อพี่พรณัชชา

พอมาดูนี่ขนลุกสู้
ตั้งแต่หัวลงมาที่แขนมาขาสองข้างเลย
พี่บอกพี่เนี่ยสัมผัสได้

มีอะไรบางอย่างไม่ปกติอยู่แถวนี้แน่นอน แล้วจะบอกให้นะ อ๋อ อืม
สองน้าหลานที่มากักตัวแล้วเจอผีใช่ไหม ความจริงแล้วพี่เนี่ย ค่ะ
คืนวันที่สองน้าหลานมากักตัวเนี่ยถูกผีพยายามเข้าสิงเนี่ย
แล้วพี่ไม่ได้นอนเฝ้าเนี่ยเพราะพี่เห็นท่าไม่ดีตั้งแต่ช่วงค่ำแล้ว
แล้วพี่ไม่บอกเขาหน่อยเหรอคะ พี่ไม่บอกเขาหน่อยเหรอ? พี่ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวฟังนะฮะ ที่นี่สักพักหนึ่งพี่ก็ค้นลุกนั่นแหละ
ขนลุกพี่ก็เลยบอกว่าเออแกอยู่ไปเด้อสองคนฉันไม่อยู่หรอกฉันไปบ้านแหละ
ก็แค่นี้แหละพี่ก็เชื่อนะเพราะว่าที่พี่เชื่อพอพูดปุ๊บพี่ขนลุกน่ะ
คือมันเสียวเนี่ยไปมืดน่ะคือแบบมัน ลูกทั้งตัวน่ะที่นี่
พี่ก็เลยว่าพี่ก็พูดไปนั่นแหละคือว่ามาดีไม่ได้มาอะไรอะ
คือว่าไม่ได้มาลบหลู่อะไรเนี่ยคือว่าถ้าพูดผิดไปอะไรก็ขอเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็พูดบอก พี่ก็เปิดยูทูบดูหนังเนาะ
พอพี่เปิดดูหนังปุ๊บได้ยินเสียงเดินมายืนกระตีนเลย
มายืนก็ตีนปุ๊บพี่ก็ยิบไฟฉายเด้ส่งเด้ ส่งไว้ก็ลุก
ก็นี่พี่ก็พี่ก็ ขนลุกจริง ก็นี่พี่น่ะ ก็ส่งไฟสายกระตินเลยนะ
ส่งดูว่าเสียงคนเดินมันอยู่กับตีนเราเราคนลุกไหม
คราวนี้พี่น่ะเขาคิดว่าคนน่ะอยู่กับตีนคิดว่าพวกกักตัวเดินแน่นอน
พี่เอาไฟฉายส่งดูในความที่พี่ไม่เคยกลัวเลยนะ
พี่ก็เดินส่งหาตามตามที่คิดว่าผู้กักตัวเดินไปแอบซ่อน
แอบอะไรอยู่น่ะแต่ไม่เห็นใครเลยหนู นี่ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง
คือพี่พรณชาเนี่ยบอกพอรู้สึกได้นี่ไม่อยู่แล้ว ไปก่อนเลยดีกว่า
แต่พี่เพ็ญพันธ์บอกคืนนั้นนอนเฝ้าอยู่ค่ะรู้สึกได้ยินเสียงมาเนี่ย
ส่องไฟฉายมาไม่เห็นใครจริงจริงนะฮะ เป็นเสียงเดินลากเท้าใช่ไหม
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะคือพี่เพ็ญพันธ์พาคุณสุชาดา
พยายามส่องไฟเข้าไปดูที่สถานที่กักตัว ปรากฏว่าคุณสุชาดาบอกว่า ค่ะ
มันเหมือนมีแสงคล้ายดวงตาสองคู่ ไหนอะ นี่นี่ตอนส่องไฟเห็นไหม
ไม่เห็น ผมก็พยายามมองอยู่ ไหนก่อนไหนอะอันนั้นอันนั้นคือเป็นไฟเยอะเยอะเนอะไม่น่า
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยบอกเราด้วยเหมือนกับมีดวงตาสองคู่นะฮะ
คือคุณสุชาดาก็ถามว่ามันเป็นหมาเป็นแมวอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่มีนะในนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิดล็อก
สุนัขแมวอะไรพวกนี้เข้าไปอยู่ไม่ได้แน่
เราก็พยายามฉายไฟส่องไปที่จุดเดิมอีกนะฮะ ที่ตอนแรกที่เห็นน่ะ ไหนอะ
แต่ตอนหลังมันไม่เห็นแล้ว มันเห็นตอนแรกตอนเดียว นะฮะ
ส่องกลับไปก็ไม่เห็นอะไรไม่มีแมวไม่มีสุนัขด้วยมีแต่เมน
ลักษณะเหมือนดวงตาสองคู่หายไปแล้วแต่แถวนี้มีสะพานปูนอยู่นะ
อยู่ห่างไม่จะไม่ห่างจากจุดกักตัวนะตามที่หมอเขาบอกใช่ไหม
หมอธรรมเขาบอกอะตรงนี้ฮะเมื่อห้าสิบปีก่อนมีผู้หญิงผมยาวถูกรถชนร่างกระเด็นไปที่ต้นตาน
ใกล้กับสะพานแล้วเสียชีวิต อ๋อที่เขาบอกว่าเสียชีวิตมาห้าสิบกว่าปี
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณเนี่ยยังอยู่ที่นี่ยังไม่ไปไหนผู้หญิงผมยาวนะ ก็
กลางคืนก็ยิ่งเปลี่ยว ยิ่งดูวางเวงไม่มีลมพัด

ติเหรอ เอาวันนี้ให้คุณสุชาดาไปก่อน ติอยู่ไกลยังไปไม่ทัน
ไปถึงเนี่ยกลัวเดี๋ยวไม่เจอ
กลัวไม่เจอผีสาว กลัวไม่เจอคุณสุชา